ผู้ชายคนหนึ่งเขาเข้าไปหาตั๊กกะแตนในป่า
ปรากฏหายตัวไป
หายไปกว่าหนึ่งเดือนท้ายที่สุดคุณ
เจอแล้วนะครับแต่เจอเป็นร่างไร้วิญญาณนะฮะ เหลือแต่กระดูก เข็มขัดมันพอ

แต่ชาวบ้านหายังไงก็หาไม่เจอ

เขาบอกตรงกับคำทำนายของครูบาไก่
ที่บอกว่าจะเจอเป็นร่างไร้วิญญาณนี่แหละ
ห่างจากรถจักรยานยนต์ไม่ไกล

พอสุดท้ายมาเจอใกล้กับรถจักรยานยนต์จริงนะครับ
ร่างของผู้ชายคนนี้คือนายพักพงศ์อุตมะ
หรือว่านุ่มอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เสียชีวิตนะฮะอยู่ในป่ามันจากคีรีนะครับ
ตำบลโพกเพชรที่อำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่น

ขณะที่เข้าไปหาตั๊กกะแตนพาทังก้าในสวนป่ามันจากคีรี
ตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยผู้พบศพนายหนุ่มคนแรก
ได้เข้าไปคล้องแมลงทัพภายในสวนป่าดังกล่าวนะครับ
ถึงกับอึ้งเลยเพราะว่าศพของนายหนุ่ม
อยู่ในสภาพคือแห้งแล้วล่ะเหลือแต่กระดูกนะฮะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านและตำรวจ
ชาวบ้านที่เลื่อมใสพระสุวิทย์ชินวโร

ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าปฐมเทวารามจังหวัดขอนแก่น
ก็พูดถึงการพบศพของนายหนุ่ม

ครูบาไก่เคยทำพิธีเปิดป่าทำนายว่าจะพบศพนายหนุ่ม

ต่อมาก็มีการพบศพของนายหนุ่ม
ห่างจากรถจักรยานยนต์ของเขาจริง

ตอนทำพิธีเปิดป่าไม่ได้นิมิตเห็นอะไรนะ
เพียงแต่จุดทูปขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
หรือสิ่งลี้ลับที่บังเอาไว้ไม่ให้คนเห็น

แต่ป่ารกการค้นหาในขณะนั้น
ก็เลยไม่พบเห็นแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไร

ถ้าเสียชีวิตคงต้องได้กลิ่นศพบ้าง
เพราะมีสุนัขดมกลิ่นมาช่วยค้นหา
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุค
คนเห็นไหมหากันตั้งนานนะคุณ
ไม่เจอศพไม่ได้กลิ่นสุนัขยังดมไม่ได้กลิ่นเลยนะฮะ
ล่าสุดนี้ภรรยาแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต
บอกว่านายหนุ่มมีโรคประจำตัวหลายโรคนะครับ
ว่าจะวูบหมดสติช่วงที่ไปหาตั๊กกะแตนปาทังก้าในป่านี่แหละครับ
หาตั้งนานทำไมหาไม่เจอแล้วอยู่ก็มาพบศพแบบนี้นะครับ